คุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
ในวันหยุดที่คุณได้หยุดพักผ่อนกันนะครับ
มาดูข่าวในช่วงนี้เป็นข่าวอาชญากรรมนะครับ

ใช้มีดปาดคอตัวเอง
ภายในร้านสะดวกซื้อ โอ้พนักงานตกอกตกใจฮะ ห้ามปรามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ค่ะ ค่ะ

จนเลือดสาดกระเซ็นเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ขณะที่พนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาอมตะถนนราชอุทิศ สองร้อย ปีที่ภูเก็ตนะ
ทำงานกันตามปกติแล้วครับก็มีหญิงสาวอายุสี่สิบเอ็ดปีสัญชาติรัสเซียเข้ามาภายในร้าน
ตัวพนักงานก็ไม่ได้คิดอะไรก็นึกว่าชาวต่างชาติเดินมาซื้อของตามปกตินะ
แต่ปรากฏว่าชาวรัสเซียคนนี้ได้ใช้มีดปาดคอตัวเองจนเลือดสาดกระเซ็นนองพื้น
พนักงานก็พยายามเข้าไปห้ามปรามแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับ
จึงรีบแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่กุศลธรรมภูเก็ต

หลังจากที่เจ้าหน้าที่รุดมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็รีบห้ามปรามแล้วก็รีบนำตัวของผู้หญิงคนนี้

แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจตรีเอกชัยสิริ
สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตก็ทราบว่า
หลังจากมูลิธินำส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ก็ได้สั่งการให้ตำรวจท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมอาการ

พบว่าผู้บาดเจ็บก็ได้พักรักษาตัวอยู่ที่ตึกศัลยกรรมกระดูก
โดยอาการนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ
คณะแพทย์ได้เย็บบาดแผลที่คอแล้วก็ให้ยาตามอาการ
ซึ่งผู้บาดเจ็บยังไม่ยอมสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ใดทั้งสิ้น
ไม่ให้การกับเจ้าหน้าที่ใดทั้งสิ้น
จึงยังไม่ทราบถึงสาเหตุของการปาดคอตัวเอง
ในร้านสะดวกซื้อครั้งนี้ของสาวชาวรัสเซียคนนี้นะครับ
ก็ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บนั้นอาการดีขึ้น

เพื่อสอบถามรายละเอียดและสาเหตุที่แท้จริงต่อไปได้นะครับ
โอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นแล้วน่ากลัวนะ
คุณผู้ชมบอกขนาดเบอร์ภาพก็ยังหวัดเสียวนะคะ

ไม่ใช่เรื่องที่น่าทำนะคะ
เด็กเห็นก็ต้องใช้ให้ผู้ปกครองตักเตือนกันด้วยนะคะ